นั่นทวงหนี้โหด ส่วนหนี้เชียงใหม่ก็โหดเหมือนกันค่ะ
เกิดเหตุแบบโหดมากอุกอาจเหตุเดือดเลือดร้อนนะคะ
เมื่อมีคนร้ายชายคนนึงเขาบุกเข้าไปในคอนโด
แล้วก็ไปไล่เลี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูวงจรปิดในคอนโดควบคู่กันไป
คือเขาเหมือนแบบไปไล่เลียงเคาะห้องก๊อกก๊อกก๊อก
ของผู้พักอาศัยในคอนโดแต่ละห้องอะค่ะ

เขาก็เลยเหมือนปิดประตูแต่แล้วจู่ก็มีพลเมืองดี

ซึ่งพลเมืองดีคนนี้เป็นชายหัวเกลียนเป็นคนที่พักอาศัยในคอนโด
พอเปิดมาปุ๊บถามตัวคนร้ายว่ามาทำอะไรเท่านั้นแหละค่ะ
ถามจบปั๊บคนร้ายชักมีดออกมาปาดคอแล้วก็แทงไม่ยั้งกว่าหนึ่งนาทีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาสักประมาณห้าโมงเย็นตามกล้องวงจรปิดนะคะที่
คุณผู้ชมคือนาทีที่เขากระหน่ำแทงไม่ยั้งเป็นมีดพกสั้นนะคะที่คนร้ายเนี่ยพกออกมาอยู่ที่กระเป๋ากางเกง
เขามีการชักมีดออกมาเปิดมีดพับเท่านั้นแหละค่ะแล้วก็กระหน่ำแทงไม่ยั้ง
ใช้เวลาแทงกว่าหนึ่งนาทีจนคนที่เป็นผู้เสียหายเป็นเหยื่อเนี่ยต้องวิ่งหนีตายแบบนี้แหละค่ะ
จบเท่านั้นไม่พอ ตัวคนก่อเหตุยังไปเดินเคาะห้องอื่นเพิ่ม ไปหาเหยื่อเพิ่มนะคะ ก่อนที่จะมีนักศึกษาชายชั้นปีที่ อืม โอ้โฮ
ซึ่งเป็นคนที่เช่าพักอยู่ในคอนโดนี่แหละเขาเปิดประตูออกมาเจอถามคำถามเดียวกันเลยถามว่ามาทำอะไร

คนร้ายก็แบบแทงเขาไปหกแผล
แทงนักศึกษาชั้นปีที่สามไปหกแผล

กระหน่ำแทงถึงหกแผลด้วยกัน

ส่วนนี้คือหน้าตาคนร้าย
คุณผู้ชมครับผมยาวรัดผม
เสื้อยืดแบบนี้ทำท่าทาง

แบบคนดูแลอย่างเต็มรูปแบบ
ก็เลยทำให้หละหลวมแล้วก็ขึ้นมาในคอนโด

อุกอาจแบบนี้นะคะในขณะเดียวกัน
เห็นบอกว่าหลังก่อเหตุเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ทราบว่าผู้บาดเจ็บคือนายเมธาพันธ์

เป็นคนแรกคนแรกที่โดนกระหน่ำแทงอะนะคะ

คือนายนัดดันัยนักศึกษาชั้นปีที่สาม

ถูกแทงหกแผลเหมือนกันนะคะ

ชาวจังหวัดเชียงใหม่ และแล้วท้ายที่สุด ครับ

ก่อเหตุเสร็จไม่นานไม่พ้นเงื้อมือ

จับได้ที่บริเวณปั๊มน้ำมัน

ทุ่มครึ่งในวันเดียวกันเลยรวดเร็วมาก
แล้วก็นำตัวมาสอบประคำที่โรงพัก

วัยยี่สิบหกปีคนก่อเหตุ

อุกอาจมากนะคะครับทีนี้ล่าสุดค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
พลตำรวจตรีธวัชชัยท่านเปิดเผยว่า

ผู้ต้องหาเนี่ยเขาให้การแบบนี้
ผู้ต้องหาอ้างว่า

ผ่านมาแถวคอนโดน้ำมันหมด

ไม่มีเงินเติมน้ำมัน ก็เลยขึ้นคอนโดสักหน่อย ครับ

จะไปลักทรัพย์ เอาแบบนี้เลยเหรอ

ไม่ยั้งเหยื่อบาดเจ็บสองราย

โชคดีที่แบบเธอเข้าไปหลบในห้องได้ทัน

บ้านเมืองป่าเมืองเถื่อนมากนะคะ

ชั้นสองของอาคารคอนโดนั่นแหละนะคะ
ก็เห็นบอกว่าระบบความปลอดภัยตัว

เหมือนกับไม่มีระบบความปลอดภัยสักเท่าไหร่

หรืออะไรแบบนี้เขาก็เลยเข้าไปก่อเหตุ
แบบอุกอาจกะว่าจะหาเงินเติมน้ำมันสักหน่อย

ผู้ปกครองของผู้บาดเจ็บที่เป็นนักศึกษาเนี่ย

ส่วนตัวคนเจ็บอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
หมอต้องเย็บถึงสี่สิบเข็มด้วยกัน
ขณะที่คนร้ายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ปิดประตูออกมาเนี่ยน้องได้ยินได้ได้คุยกับผู้ต้องหาว่ามีอะไรเหรอครับ ผู้ต้องหาคือไม่พูดท่านทำเพลงอะไรเลยคือแทงอย่างเดียวเลย แทงอย่างเดียว แทงเข้า ที่ คอน้อง แก้มน้องแล้วก็น้องหันหลังพอดี
แล้วข้างหลังอีกหกแผลคือแล้วน้องแกล้งตาย ถ้าน้องไม่แกล้งตายมัน
คนตายอยากจะถามว่าเหตุที่เขาทำเช่นนี้
ไปดูเช่นนี้มันเพื่ออะไร
เพราะว่ามันไม่ใช่คนนะ

ถ้าเจอผู้หญิงผมว่าข่มขืนคือผมจะเอาให้ถึงที่สุด นี่แหละหัวอกคนเป็นพ่อ

ทีนี้เบื้องต้นเห็นบอกว่ามีข้อมูลบอกว่า
ตัวผู้ต้องหารายนี้เป็นโรคประสาทเป็นโรคประสาทเคยได้รับ
ยารักษาอาการป่วยทางจิตเมื่อสิบปีก่อนอันนี้เขาอ้างแบบนั้นแต่ตำรวจไม่
ปักใจเชื่อนะคะ อย่างไรก็ตามมีการแจ้งข้อหาเบื้องต้นพยายามฆ่า ก่อนจะมีการนำตัวไป
ฝากขังศาลจังหวัดเชียงใหม่ในเที่ยงวันนี้ค่ะ